แต่เดี๋ยวจะมีอีกเรื่องดราม่าหนึ่ง
ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่

ท่ากัศยานสุโขทัย
กระบะกับลัมโบกินี่

หกสนั่นก็คือเถียงกัน
ว่าใครถูกว่าใครผิด
แสดงว่าเราต้องให้คุณผู้ชมช่วยกันดูดีเลยนะ

นี่ครับคือสองคลิปต้นเรื่อง

คิดว่า คันที่หยุดหยุดแล้วก็คงยังไม่มีรถเลี้ยว

แล้วเดี๋ยวขบวนรถหรูเขาคงจะค่อยตามกันไปใหม่

จริงพี่เบิร์ตคือพอเราเห็นมุมอีกมุมนึง
เราถึงรู้ว่าอ๋อลัมโบกินี่คันแดงน่ะ

เพราะว่าตอนแรกถ้าเกิดว่าดูตอนยูเทิร์นมาเลยมุมนี้
บางคนจะมองแล้วคิดว่าอ้าวก็ลัมโบกินี่เขาก็ต่อแถวเลี้ยวมาปกตินี่

อ่า จอดแล้วไง อะ อันนั้น Lamborghini Urus จอดแล้ว

แต่คันแดงเนี่ยโอ้โหอยู่เลนกลางเลย

วสี่สิบวสี่สิบเปลี่ยนวสี่สิบวสี่สิบ

นี่คือ ตรงถนนสวรรคโลกศรีสำโรงฝั่งตะวันตกครับ
แยกทางเข้าท่ากาศยานที่ตะบนคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยครับ
ก็เบื้องต้นมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
ข้อความที่โพสต์ดูแล้วเป็นการรายงานอุบัติเหตุตามปกติคุณผู้ชม

เป็นการรายงานอุบัติเหตุตามปกติ

เพราะว่าจะให้เห็นว่ามาเลนส์สองนะ
เพราะว่าผมเองผมเห็นคลิปแรกคลิปเดียวที่ไม่ใช่คลิปนี้
ตอนแรกก็ มุมนี้ มุมนี้ ก็คือมุมนี้อันนี้ ที่พี่เห็น คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นชาวเน็ตได้เห็นคลิป
แล้วหัวร้อนเลยรถทัวร์มาเลยรถทัวร์นะครับ
ตำหนิตำรวจที่ให้ข้อมูลการเกิดอุบัติเหตุไม่ครบถ้วน
ซึ่งในคลิปเห็นว่ารถลัมโบกินี่นั่นแหละ
เลี้ยวกลับรถจากเลนกลางก็คือที่ผมเรียกเลนสองกันนะนะ
ตัดหน้ากระชั้นชิดรถกระบะมาเขาก็ชนเขาให้ดิ
ทัวร์ลงขนาดนี้ทีมข่าวถามไปทางพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีให้ข้อมูลบอกว่า
หลังได้รับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบรถกระบะนะครับ

ควายหนึ่งหกห้าหนึ่งด้านหน้าพังยับเยินเลยนะครับมีคุณทวีชัยอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
ที่ต้องทำมาหากินหลายวันเขาจ่ายเงินตรงนี้ให้
คู่กรณีจะตกลงกันภายหลัง
แล้วก็เจ้าของรถลัมโบกินี่บอกว่ารถเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ่อมเอง
นะครับส่วนดราม่าที่เกิดขึ้นยอมรับว่าเป็นความเข้าใจผิด
แล้วก็หมายถึงตำรวจนะตำรวจเข้าใจผิดแล้วก็แก้ไขข้อความให้ถูกต้องแล้ว
แล้วก็ได้เปรียบเทียบปรับนะฮะนี่เปรียบเทียบกันข้อความเก่ากับข้อความใหม่

ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
คือเขาจัดกิจกรรมกันในท่ากาศยานสุโขทัยครับ

คือมันเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
การขับรถเป็นคารวาล

นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากิจกรรมครั้งนี้

ผมไม่ค่อยคุ้นเคยเขาเท่าไหร่